ทุกผู้ชมครับเรามาดูความคืบหน้าตรงนี้หน่อยนะครับ
หลังจากที่มีผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงจนเสียชีวิตเนี่ย
แต่ว่าคุณแม่บอกว่าโอ้โหติดใจมาก
ถึงขั้นบุกโรงพักษพศรีชนนครศรีธรรมราช
ประกาศว่าสามวันเนี่ยถ้าคดีไม่คืบหน้า
จะฆ่าตัวตายจะผูกคอตาย
ล่าสุดเธอบอกว่าได้รับคำชี้แจงจากตำรวจแล้ว

แต่ย้อนไปดูเหตุการณ์ตอนที่ประกาศเอาไว้หน่อยนะฮะ
แล้วแม่จะเขียนลงตัวว่า
แล้วลูกใจพ่อแม่อยู่หน้าบ้านถ้าเข้าไปอยู่นะ ค่ะแม่ขอแค่นี้ขอบขอบคุณทุกคน ครับครับครับได้ทำให้ครับ
มาลูกช่วยเอ็กปยานให้ป้าด้วย แล้ว
อีกสามวันเขาว่าพ้นไว้ตาคือหน้าจะ
นี่แม่ของผู้ตายไปสพศรีชนตั้งแต่สิบสองกุมภาพันธ์นะฮะ
บอกอีกสามวันเนี่ยถ้าคดีลูกชายไม่คืบที่ถูกยิงตายจะผูกคอตาย
เราเลยตามความคืบหน้าคดีให้นะฮะด้วยความเป็นห่วงนะครับ
นี่ก็สามวันพอดีวันที่สิบสี่ สองสามวันพอดี
นางสาวโสภาบุญปลอดอายุห้าสิบสี่นะฮะ
แม่ของนายประสานแป้นพรมอายุ๓๒
นายประสานเนี่ยถูกคนร้ายใช้ปืนยิงเสียชีวิตเมื่อ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองห้า
บนถนนสายสิชนเขาพลายดำที่ตะบนทุ่งสายอำเภอศรีชนที่นครศรีธรรมราช
จนถึงวันนี้ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้ไม่มีความคืบหน้าทางคดีด้วย
ก็เลยกลัวว่าลูกชายจะตายฟรี
คือทาง นางสาวโสภาเนี่ยบอกกับเราบอกว่ายอมรับว่าก่อนลูกชายจะถูกยิง
ลูกชายไปขโมยปาล์มของชาวบ้านไปขายเคยมีคนมาเตือนนะ
บอกว่าให้ไปบอกลูกให้หยุดขโมยไม่งั้นจะถูกฆ่า
ก็เลยเชื่อว่าคนก่อเหตุอาจจะเป็นคนในพื้นที่
เมื่อสิบสองกุมภาพันธ์ เธอไปสอบถามความคืบหน้าทางคดีกับตำรวจ
ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วขอเวลาอีกนิดหนึ่งก่อน
เธอก็เลยให้เวลาตำรวจสามวัน ซึ่งถ้ายังจับไม่ได้เนี่ย
เธอจะผูกคอตายเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับลูก
เพราะว่าตอนนี้ตัวสามีของเธอเองเนี่ยก็ป่วยเป็นอมพลึก
นี่ฮะลูกสะพ้ายก็ตกงานเพราะโควิด ยังมีหลานอีกสามคน ค่ะ
แล้วลูกชายมาถูกยิงตายไปเนี่ยจะให้เธอทำยังไง
วันนี้คุณติก็ลงพื้นที่ไปนะครับไปคุยกับครอบครัวนี้นะครับ
คุยกับฝ่ายของผู้ที่เป็นแม่นะคุณแม่โสภาเนี่ย
ที่อำเภอศรีชนนครศรีธรรมราชเนี่ย เออดูวันนี้หน้าตา
สีหน้าท่าทางก็ดูผ่อนคลายขึ้น นี่นะฮะคุณพ่อคุณแม่ของผู้ตายนะครับ ใช่ค่ะ
แม่บอกกับเรานะครับบอกว่าเมื่อคืนนี้หลังจากมีข่าวออกไปนะ
ว่าแม่เนี่ยไป ร้องขอความคืบหน้าทางคดีของลูกชายที่โรงพัก
ให้เวลาสามวันไม่งั้นจะผูกคอตายพอเป็นข่าวไป
ตำรวจเนี่ยมารับตัวแม่ไปดูสำนวนคดีที่คนร้ายก่อ
เหตุเลยนะแล้วก็อธิบายว่าตำรวจทำงานไปถึงไหนแบบไหน
อะไรยังไงแล้วแล้วตอนนี้กำลังรอคือการขออนุมัติหมายจับ
เพราะรู้ตัวคนร้ายแล้วขอเวลารวบรวมหลักฐานสักเจ็ดวันใน
การเสนอสารออกหมายจับ เมื่อเห็นการทำงานของตำรวจนะ ก็เลย
โล่งใจว่าลูกชายคงไม่ตายฟรีได้เปลี่ยนความคิดไม่
ผูกคอตายแล้ว อันนี้ก็ดีแล้ว อันนี้ก็ดีแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
ซึ่งทางคุณแม่ของผู้ตายเองบอกว่าก็ต้องขอขอบคุณนักข่าว
ด้วยที่ช่วยนำเสนอข่าวนะเอาเป็นว่าจากนี้ไปจะรอดูอีก
วันที่ตำรวจบอกว่าจะรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขอสารออกหมายจับส่วน
เมื่อเช้านะครับท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ยุติธรรมจังหวัดนคร
ศรีธรรมราชก็มาที่บ้านหลังนี้นะฮะ มาสอบถามข้อมูลเรื่อง
ของการเสียชีวิต ของนายของลูกชายของคุณแม่เขาก็คือนาย
ประสานแป้นพรมนะเพื่อจะได้ดูแลว่าจะช่วยเหลือตรงไหน

เขาให้ดูหน้าผู้ร้ายอะไรหมดแต่เราไม่รู้จักหนูก็จะ
จะออกหมายจับให้อันนี้เขาว่าเดี๋ยวเขาต้องยื่นอายการอะไรอีก
ถ้าว่ามันคือมันกระชั้นชิดเกินเขาเขาขอแม่ว่าเจ็ดวันได้ไหมบอกได้
แล้วเขาก็ถามมาลูกเขาก็เป็นห่วงเขาถามแม่ว่ายังคิดฆ่าตัวตายไหม
แม่ว่าถ้าว่ากระตุ้นให้แม่อย่างนี้ มันเราก็มีกำลังใจลูก
เรามีกำลังใจเรายังมาบอกพ่อเขาว่าเออโอกาสลูกเราตายคุยไม่มีแล้ว
เพราะพูดกันตรงคือถ้านักข่าวไม่มานี่มันมันยังมืดแปดด้านนะลูก
ทุกท่านเผื่อเห็นภาพแล้วเดี๋ยวจะแบบไม่สบายใจ
คือบังเอิญที่บ้านเนี่ยไม่มีเก้าอี้ ไม่มีโต๊ะ

จังหวะที่เป็นภาพนิ่งที่เขาไปหากันเมื่อสักครู่นี้เนี่ย

เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะทำไมเจ้าหน้าที่ไปนั่งสูงกว่าชาวบ้านอะไร
ไม่ใช่ฮะคือที่บ้านฝากบอกว่าบังเอิญไม่มีจริง

ทางคุณแม่ของผู้ตาย ยืนยันนะครับว่า ไม่เอาแล้วนะฮะ
ตำรวจบอกว่าจะมีความคืบหน้าแล้ว
ส่วนทางที่ตำรวจเนี่ยเราถามไปนะฮะ
พลตรีสมชายซื่อต่อตระกูลนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช

ภูมิกับการสพศรีชนรายงานว่าได้ตรวจสอบ
สอบปากคำพยานไปแล้วสี่ปาก
ส่งอาวุธปืนต้องสงสัยไปตรวจพิสูจน์อยู่
เพื่อเปรียบเทียบหัวกระสุนกับปลอกกระสุนปืนที่เก็บได้จากที่เกิดเหตุ
แล้วก็ในตัวผู้ตายตอนนี้รอผลการตรวจสอบอยู่
ตำรวจกำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
คาดว่าจะขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาได้
ภายในสองถึงสามวันนี้ และจะจับคนร้ายได้อย่างแน่นอน